ดูการเรียกลูกค้าอีกที่ร้านหนึ่งเขาบอกว่า
ถ้าเรียกแบบนี้มาเถอะค่ะลูกค้า
พาคุณผู้ชมไปดูเรื่องนี้กันหน่อยนะคะ
ตลอดข่าววันนี้จะพาคุณผู้ชมไปบุกร้านค้า
ที่เขามีไอเดียเจ๋งในการเรียกลูกค้า
แต่ละร้านเขามีไอเดียอะไรบ้าง
ไปชมกันเลยครับ
เริ่มกันที่จังหวัดนครราชศรีมา
แม่ค้าร้านส้มตำพูดไอเดีย
ส้มตำเขย่าแซ่บบรรจุแก้ว
ขายออนไลน์สร้างรายได้เสริม
ไปกันที่หมู่บ้านโยหาหัวทะเล
ตำบลหัวทะเลอำเภอเมืองจังหวัดนครราชศรีมา
เราจะชิมส้มตำออนไลน์
สุดแซ่บหลากหลายเมนูซึ่งเจ้าของร้านเขาผุดไอเดียเรียกลูกค้า
ด้วยการทำส้มตำแยกน้ำบรรจุใส่แก้วพลาสติก
ก่อนจะกินต้องเทส่วนผสมก่อนแล้วเขย่าสิบวินาที
ความแซ่บถึงจะบังเกิด คุณสกุลตลาสืบสำราญเจ้าของร้านส้มตำ
และพอมีฝีมือการทำส้มตำอยู่บ้างเลยคิดอยากจะมีรายได้เสริม
จึงใช้เวลาว่างจากงานประจำมาเปิดร้านขายส้มตำออนไลน์ส่งให้ลูกค้า
สำหรับเมนูเด็ดนั่นก็คือเมนูเหลาปูดองหนึ่ง
เมนูนี้เป็นการทำน้ำส้มตำที่เข้มข้น
น้ำเยอะและไม่มีเส้นมะละกอ
มีเพียงปูดองและเครื่องเคียงต่างเท่านั้น

ที่ร้านยังมีเมนูตำอีกหลากหลาย
เช่นตำเส้นใส่เครื่องตำหลายใจตำตามสั่ง
ซึ่งแต่ละเมนูทางร้านจะตำทีละคกอย่างพิถีพิถัน
ราคาก็เริ่มต้นอยู่ที่สี่สิบบาท
เธอบอกว่ายอดขายต่อวัน สามสิบถึงสี่สิบ แก้วเลยนะจ๊ะ
ไปดูอีกหนึ่งเคล็ดลับของร้านนี้
เขาขายเกาเหลาลูกชิ้นแน่นแน่นเน้นเต็มถุง
แน่นขนาดไหนไปดูกันเลย
กาเหลาถุงละหนึ่งร้อยเลยเจ้า มีหมู มีแข่งในหมู มีลูกชิ้น
เนื้อชิ้นหมูผสมกัน ถุงละหนึ่ง ร้อย บาท เป็นเป็น เกาเหลารวมหมูเอ้ยเป็นเกาเหลารวมเนาะรวมทุกอย่างเนาะ อ่าดูให้ดูความเยอะนะคะ อ่ารวม หนึ่งร้อย
ค่ะ นะนักนะเจ้าเนาะ นะ

ผู้ใช้ติ๊กต๊อกชื่อว่าแก้ม

สต์คลิปยั่วต่อมหิวอย่างเกาเหลาถุงยักษ์
ลูกชิ้นแน่นเน้นล้นถุง
พร้อมระบุข้อความว่าแม่ค้าก็ใจดีเกิน
ความสุขของแม่คือเห็นลูกค้ามีรอยยิ้ม
เจ้าของคลิปไม่ได้ระบุว่าร้านอยู่ที่ไหน
แต่ต้องเป็นร้านเจ้าเหนือแน่
เพราะตักลูกชิ้นไปก็อู้กำเมืองบรรยายไป
เกาเหลาถุงยักษ์ที่เราเห็นอยู่นี้
ราคาถุงละหนึ่งร้อยบาทนะครับคุณผู้ชม
จัดลูกชิ้นเนื้อผสมหมูและเครื่องในหมูแบบจุก
จุกโอ้ยเรียกได้ว่าอิ่มกันทั้งบ้านเลยทีเดียว
ชาวเน็ตเข้ามาคอมเมนต์ชื่นชมความมือหนักของป้าเจ้าของร้านว่า
ร้อยที่บ้านเนี่ยลูกชิ้นสิบลูกหมูไม่ถึงยี่สิบชิ้น

คอมเมนต์ก็บอกว่าเทใส่หม้อเต็มพอดีกินทั้งครอบครัว
หรือไม่ก็เอ้ยใจกว้างขนาดเนี้ยร้านป้ายอดขายถล่มทลายแน่นอน
ไอเดียการขายเด็ดขนาดนี้เห็นทีต้องแวะไปลองแล้วล่ะครับ
สุดยอดสั่งทั้งสองร้านเลยค่ะ โดยเฉพาะตำหลายใจให้คุณอามค่ะ
ค่ะ ไม่ชอบหายใจ บอกเขา นะคะ ให้ทานเฉยๆให้ทานเฉยๆ